คุณผู้ชมคะมาติดตามลูกยอดกระตันยูนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งตรีชัยนรงค์ค่ะ
ที่เจ้าตัวเนี่ยเอาเงินทั้งหมดที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงในการเดินสายร้องเพลงนะคะ
ไปสร้างบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่จนได้รับกระแสชื่นชมบนโลกโซเชียลแบบอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว
หลายคนพร้อมใจกันยกตำแหน่งลูกยอดกระตันยูนะคะให้กับตรีชัยนรงค์
เพราะว่าเจ้าตัวทุบกระปุกนำเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงในการเดินสายร้องเพลง
ลงเสาเข็มบ้านหลังใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่โดยนักร้องหนุ่มได้โพสต์ภาพ
แล้วก็บอกเล่าความภาคภูมิใจผ่านเฟซบุ๊คว่าน้ำตาไหลเว้ย
ผมทำได้แม่ผมจะต้องมีบ้านสวยดีอยู่กับเขาบ้าง
หลังคาจะไม่รั่วแล้วเริ่มลื้อแล้วบ้านแม่ที่จังหวัดสะแก้ว
ใจหายเหมือนกันอยู่กันมาแต่เด็ก
น้ำตาที่ไหลมันไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันเป็นความดีใจ
คนจ่อยคนหนึ่งเด็กบ้านที่นับเริ่มจากศูนย์

ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างจากคนรักตรีทุกคน
เงินทุกบาทที่ท่านมอบให้ผมมา
นี่แหละคือสิ่งที่ผมเก็บเอามาทำบ้านพ่อบ้านบ้านแม่บ้านพ่อบ้านผมกราบขอบคุณจากหัวใจจริงๆครับต่อจากนี้ต้องเหนื่อยเพิ่มเพราะภาระเพิ่ม
แต่ผมก็จะสู้ต่อไปเพราะคนข้างหลัง
ทุกคนที่ผมรักต้องสบาย
ต้องขอปรบมือแบบรัวให้กับหนุ่มตรีเลยนะคะ
แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยจริงแล้วก็ได้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมมาโดยตลอด
นับว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งหนุ่มอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองนะคะ
แล้วก็มีสิ่งดีเป็นตัวอย่างดีให้กับเยาวชนด้วย